คือสิ่งที่กูขอไปในเพจคนเมืองคนน่ะคือ

ในครับ สิ่งที่กูต้องการมันโมแมนจังซี่ แต่ว่าก็ อืม คือจังซี่ แฟนเพลงเขานี่อ้ายเพิ่นเป็นตาฮัก
คือแต่ว่าเฮาน่ะสื่อสารกันบ่เข้าใจหน่อยเดียว
คือสิ่งที่กูขอไปในเพจคนเมืองพ้นน่ะคือ
กูอยากได้ห่วงยางคือกูจะไปเล่นน้ำกับลูก
น้ำมาได้นะ ห่วงย
หมายถึงว่า มันสิอยู่ทางไหนบักหล่ะครับ
แมนข้างนอกกันสิครับ อันนี้เขาเอิ้นยางครับผม หรือบ้านเขาเอิ้นยางในครับ สิ่งที่กูต้องการมันโมแมนจังซี่แต่ว่า
นักแม่
ไม่ต้องว่า
มาจากร้านไหนละไอ้เนี่ย
ไอ้กระเป๋าเจ้าตามซื้อ

ราชัยยานยนต์
ของท่านเป็นอะไร ยางรั่วเจอกับลูกพี่ของผม
แต่ถ้ารถของท่านพาเมียน้อยไปซี่กัน
แล้วแต่ท่านเองเลยครับ
มันโมแมนจังซี่ แต่ว่ากะ อืม

ไอ้กระเป๋าเจ้าบังซื้อ

ราชัยยานยนต์ ราชัยยานยนต์
รถของท่านเป็นอะไรยางรั่วเจอกับ ลูกพี่ของผม
แต่ถ้ารถของท่านพาเมียน้อยไปขี้กัน
แล้วแต่ท่านเองเลยครับ ลำบาก
มาให้ล่อเดียวครับพอคักแน่แล้ว ปาดอ้อยไฟกับ
บ่ได้ดอก เอาพี่น้องครับผม

ตามเจตนารมณ์ของผมเอง ราชัยยางยนต์ ราชัยยางยนต์
ใครอยากจะไปปะรถยนต์กับมันก็ไปส่วนกูเครียดให้มันแล้วไม่ไป